เตียงว่างเตียงพอยังเอาอยู่ยังรับได้
ดูข่าวนี้แล้วตอบคำถามใหม่

เธอไปเอาอุปกรณ์มาตรวจเองปรากฏว่าผลเป็นบวก
ก็คือสงสัยว่าตัวเองติดโควิดแล้วล่ะ

สุดท้ายโรงพยาบาลปฏิเสธการคัดกรอง

เพราะไม่มีโรงพยาบาลรับการรักษา

ที่น้ำยามาที่แตะน้ำลาย

บางละมุงอะมันปิดแล้ว

แล้วก็น้องๆทุกคนพี่ๆทุกคนก็ช่วยเหลือ แล้วก็ซื้อข้าวซื้อน้ำให้กินแล้วก็เนี่ยค่ะ

เพราะตัวเองพบว่าตัวเองมันขึ้นสองขีดแล้ว

แล้วโรงพยาบาลเขาก็ปิดการรับการรักษาคัดกรอง

เหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่คืนของวันที่สี่มกราคม

ก็เป็นคนชนบุรีแต่ว่าไปทำมาหากิน

พอรู้ว่าตัวเองติดโควิดเพราะเอามาตรวจเอง
วิธีการตรวจคือจากน้ำลาย
ก็ไปทางโรงพยาบาลที่บางละมุง

ตอนไปถึงโรงพยาบาลเขาปิดแล้ว
ปิดบริการคัดกรองในจุดนั้นแล้ว

ก็เลยกลับมานั่งอยู่หน้าบ้านพร้อมกับกระเป๋า

แล้วพอไปถามก็คุณป้าก็ร้องไห้ร้องห่ม
แกรู้สึกว่าเหมือนโดนทอดทิ้ง

ก็ฉันเป็นทำไมไม่รับฉันรักษาหน่อยล่ะ
หาเตียงให้ฉันหน่อยจากนั้นก็มีพลเมืองดีผ่านไปผ่านมาเข้าไปสอบถาม
แล้วพลเมืองดีเนี่ยนะดีมาก ขี่รถจักรยานยนต์กลับไปทางโรงพยาบาล
ไปถามให้เลยแต่ก็ถูกปฏิเสธเช่นเดียวกันแล้วแม่เจ้าหน้าที่เวรเปร
บอกว่าไม่พอใจด้วยพูดจาไม่ดีใส่เอาไปฟังฮะ
ชุมชนเนี่ยพี่ เล็กแมนนะครับเขาเขาจะใต้ทางฝันเลย ใช่แล้วเขานั่งอยู่ข้างทางแล้วผมโทรไปประสาน ศูนย์ควบคุมโรคแห่งชาติก็เขาก็บอกว่าโรงพยาบาลรับผิดชอบ ใช่ ที่ไหนนะ แมนอยู่พัทยาใต้ ในชุมชนเขา คือผมติดต่อที่สว่างแล้วสว่าง

ทำไมต้องถ่ายรูปด้วย ผมต้องถ่ายครับผมต้องถ่ายผมต้องถ่ายไว้ ไม่ใช่ผมถ่ายไว้พี่ไม่ผิดก็ไม่เป็นไรไง ไม่ได้ครับผมต้องถ่าย ผมนี่ผมไม่ ปิดกล้องก่อนเลย เจ้าหน้าที่ไม่ให้ถ่ายนะฮะคือพลเมืองดีเขาก็พยายามโทรประสานงานไปยังกรมควบคุมโรคประสานนั่นนี่
แล้วบอกว่าโรงพยาบาลต้องรับผิดชอบแต่โรงพยาบาลเขาก็เหมือนมันดึกแล้วนะ
เขาก็เลยปฏิเสธในการที่จะรับตัวผู้ป่วยไปทีนี้ล่าสุดครับคุณวุฒิศักดิ์สิงหา
ทางโรงพยาบาลจึงมีการคัดแยกผู้ป่วยออกเป็นสีอย่างที่เราทราบกันดีก็คือสีเขียว
อาการไม่รุนแรงต้องกักตัวที่บ้านก่อนสีเหลืองคือผู้ป่วยติดเชื้อสีแดงก็ผู้ป่วยหนักติดเชื้อหนัก

เนื่องจากตอนนี้เตียงมีจำกัดแล้วนะครับ
โดยทางโรงพยาบาลจะเอายาไปให้
อันนี้นายอำเภอพูดแบบนี้แต่ว่าคุณป้าไปหาหมอแล้วเนี่ย
โรงพยาบาลไม่ได้แนะนำอะไร ไม่ได้รับการคัดกรองไม่ได้บอกอะไร นี่ไง
เข้าใจตรงกันใช่ไหมคะ ถูกต้องดังนั้นเนี่ยก็ต้องสื่อสารไปยังโรงพยาบาล
ต้องฝากทางด้านในอำเภอแล้วก็กรมควบคุมโรคเข้าไปตรวจสอบด้วย
ว่ามันสื่อสารกันอย่างไรถึงให้ประชาชนต้องไปนั่งร้องไห้ข้างทาง
และท่านบอกต่อว่าส่วนประชาชนที่ไปใกล้ชิดผู้ติดเชื้อก็สามารถไปตรวจได้
สาราประชาคมอำเภอบางละมุงถ้าพบว่ามีการติดเชื้อก็สามารถไปตรวจซ้ำ
ที่โรงพยาบาลบางละมุงได้แต่ย้ำว่าตอนนี้โรงพยาบาลรับเฉพาะผู้ป่วยอาการหนัก
หรือสีแดงเท่านั้นแล้วก็อยากได้คำตอบต่อว่า
แล้วผู้ป่วยอย่างคุณป้าท่านนี้จะให้เขาไปอยู่ที่ไหนล่ะ
โฮมไอโซเลสที่บ้านแล้วคนอื่นที่เขายังไม่ติดจะเป็นยังไง
ไปอยู่บ้านท่านในอำเภอไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยของคนอื่น